และนี่คือ เฮ้ย ทำอย่างนี้ทำไมคุณผู้ชมที่เขาดูอยู่ทางบ้าน หัวใจตกเป็นตะตุ่ม
ก็ตกอกตกใจหมด ก็อยากจะเล่าให้มันตื่นเต้น โอ้ ยแค่นี้ก็ลุ้นแล้ว
คือสารปู่ฉ่านะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
สารปู่ฉาเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นสารที่ตั้งโดดเด่นอยู่ใต้ร่มของต้นยางนา
เป็นต้นยางนาคู่ขนาดใหญ่ว่ากันว่าสารปู่ฉานี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ด้วย
ชาวบ้านหลายคนนะเขาบอกว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวบริเวณสารปูชา
โดยเฉพาะช่วงตอนกลางดึกกลางคืน ส่วนมากเลยนะ เป็นไง
จะมีคนพบเห็นเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นบางคนเขาบอกว่าเขาเห็นเด็กผมจุก
เป็นเด็กมัดจุกบางคนเขาบอกว่าเห็นคนแก่เฮ้ยบางคนเขาก็ว่ากันว่าเฮ้ย
เห็นผู้หญิงนะที่ยืนอยู่ที่บริเวณศาลแห่งนี้
และบางคนไม่เห็นนะแต่มาเป็นเสียง มีเสียงกรีดร้องดังมากดังมาจากแถวบริเวณต้นยางนาคู่อะ
ก็มีเหมือนกันขนลุกขนพองกันไปหมดค่ะ
น้องใบตองคุณเล่าอย่างนี้นะแล้วเห็นภาพตอนกลางวันก็รู้สึก น่ากลัวแล้วนะ
แล้วลองนึกภาพนะ ตอนกลางคืนนะ โอ้โหมันจะน่ากลัวขนาดไหน
รู้ไหมว่าทำไมไม่มีภาพตอนกลางคืนให้ดู

ช่างภาพผู้สื่อข่าวกลัว ไม่กล้าไปกันเลยทีเดียว

อยากเล่าให้ฟังนะแต่ไปตอนกลางวันดีกว่า

คือชาวบ้านในตำบลบางเจ้าฉ่าเนี่ยชื่อว่าคุณยายจินดาแหวนเพชรเนี่ยนะ
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าสารปู่ฉ่าแห่งนี้
คือเป็นที่เคารพของชาวบ้านในตำบลนี้มานานมากแล้ว
แล้วก็มีเรื่องเล่าต่างเล่าต่อกันมาบอกว่า
ในสมัยก่อนนะคะปู่ฉ่าเนี่ยเป็นบุคคลที่นำชาวบ้านออกมาร่วมรบ
มาร่วมรบกับชาวบ้านบางรจันทร์และชาวบ้านวิเศษชายชาญ
แต่หลังจากพ่ายแพ้ให้กับฆ่าศึก
ปูชาก็ได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณตำบลบางเจ้าฉาเนี่ย
ต่อมาเมื่อปู่ฉาท่านเสียไปเนี่ยนะ
ชาวบ้านก็เลยสร้างสารปู่ฉาไว้ณที่แห่งนี้นั่นเอง
และถึงแม้ว่าชาวบ้านเขาจะเจอเรื่องราวแปลกชวนขนหัวลุกมากมายขนาดไหนอย่างที่เล่าไป
แต่ผู้ที่พบเห็นเรื่องราวประหลาดเหล่านั้นเนี่ย
ก็มักจะกลับมาที่ศาลปู่ฉาเสมอ
บางคนมากราบไหว้ บางคนมาเพื่อทำความสะอาดศาลปูชานะคะ ครับ
บางคนมาขอโชคกลับไปด้วย
และส่วนมากผู้ที่มาขอโชคขอลาบ
ก็มักจะได้โชคได้ลาบกลับไปดังคำขอทุกที
แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ดูแล้วฟังแล้วรับชมแล้ว
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
อยากจะให้ดูข่าวนี้แล้วก็ฟังเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมาไปด้วยนะ
เพราะว่าผมเหลือไปเห็นเนี่ยตรงบริเวณศาลเนี่ยเขาจะมีป้ายที่เป็นประวัติความเป็นมาของเขา
ว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ในบริเวณนั้นอย่างไรกันบ้าง
ถูกต้องนะคะก็อย่างที่บอกแหละว่า
ปูฉ่าเนี่ยออกมาช่วยรบกับชาวบ้านบางรจันทร์กับชาวบ้านวิเศษชายชาญ
ก็เลยเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าเป็นที่มาว่าปูฉาเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะ
ที่ช่วยกรอบกู้หมู่บ้านเอาไว้ชาวบ้านเขาก็เลยมีความศรัทธาความเลื่อมใสในตัวปูชา
ก็เลยเคารพบูชากันมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง
ไม่มีอะไรน่ากลัวถ้าไม่ไปตอนกลางคืน